เรามีข่าวเรื่องของความรักหึงห่วงมาแล้ว

คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีครอบครัวอยู่แล้ว
แต่ไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกติด
แต่ไม่ได้บอกเขาว่าตัวเองมีครอบครัวอยู่แล้ว

ผู้หญิงเขารู้เขาก็เลยพยายามขอเลิกตีตัวออกห่าง

ถูกต้องแต่ฝ่ายชายไปโกรธแค้นเขาที่เขาตีตัวออกห่าง
เอาอาก้าไปกระหน่ำยิงเขาเลยครับ
นะฮะคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนก่อน
ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลครองเปี๊ยะนะฮะอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
นางสาวจิมราพันธ์แก้วชนิดอายุสามสิบสามปีถูกยิงด้วยปืนอากาศหนึ่ง

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวนทราบว่ามือปืนคืออศอภิเชษแก้วนวลอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นอาสารักษาดินแดนอำเภอจนะครับ

ก่อนหน้านี้เคยไปยิงปืนขู่หน้าบ้านผู้ตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
การเรียนรู้อเนกประสงค์บ้านนาว่านะฮะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบลนาว่าอำเภอจนะ
นางยุภายอดเมฆอายุห้าสิบสี่ปี

ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปเขาบอกแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งตนเองกับลูกสาวเนี่ยรวมทั้งอศอภิเชษที่เป็นแฟนกันเนี่ย
ไปงานเลี้ยงปีใหม่กันที่บ้านของยายก็ไปกันสามคนสี่คนลูกด้วยนะครับ
ร่วมกันกับญาติญาติกระทั่งตกดึกกลับมาที่บ้านก่อน
จากนั้นลูกสาวก็กลับตามมาในช่วงดึกไม่นานเนี่ยฝ่ายแฟนก็คืออสอภิเชษก็ขับรถตามมาที่บ้าน
เกิดมีปากเสียงกันขึ้น ลูกสาวอยู่ในบ้านนะฮะนายอภิเชษเนี่ยอยู่นอกบ้าน
ไปพักใหญ่ลูกสาวเข้าไปนอนตรงห้องโถง
อยู่ที่หน้าบ้านใกล้กับลูกสาววัยเก้าขวบ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ตนเองได้ยินเสียงปืนก็รีบออกไปดูพบร่างของลูกสาวถูก
ที่บริเวณหน้าท้องเลือดนองเต็มพื้นก็รีบบอกญาติให้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายก็ยื้อไม่ได้ก็เสียชีวิตนะครับ นางยุพาบอกว่าสาเหตุเนี่ยนะฮะ คือระยะหลังเนี่ยลูกสาวพยายามจะขอยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มคนนี้คือ
โดยได้ย้ายที่ทำงานจากโลตัสจนะไปอยู่ที่หาดใหญ่แทน
เพราะว่านายอภิเชษเนี่ยเพิ่งมาทราบว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วก็มีความแตกต่างกันเรื่องของศาสนาด้วย
ก็เลยขอแยกทางกันนะฮะ
ยุภาบอกว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้

และยังบอกว่าจะไม่อโหสิกรรมให้กับฝ่ายชาย
แต่ขอให้ไปมอบตัวแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายไปซะ
ล่าสุดตำรวจรวบรวมหลักฐานได้ขออนุมัติศาล
จังหวัดนาทวีออกหมายจับอศอภิเชษแล้วนะครับ
ตอนนี้อศอภิเชษก็ติดต่อกับตำรวจ
ขอมอบตัวแต่ว่ายังไม่ได้มีการนัดเวลากันอย่างชัดเจน นะฮะ

หลอกเขาใช้คำนี้ดีกว่าเพราะไม่ได้บอกเขาว่าตัวเองมีครอบครัว
เขารู้เขาขอเลิกก็ไปโกรธเขาแล้วก็ไปฆ่าเขาแบบนี้
ก็เป็นเหตุการณ์สลดที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของความรักนะฮะ